ท่านผู้ชมครับมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งไปเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน นะครับแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเธอบอกว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาแอบดูแอบถ่ายนะแอบถ่ายภาพอะไรพวกนี้นะครับพอจับได้เนี่ยผู้ชายคนนี้วิ่งหนีแล้วก็ขึ้นรถแล้วขับออกไป เค่ะ ค่ะ อืมธอมากับสามี บอกสามีขับรถไล่ตามเลยนะฮะไปดู
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

พี่โรคจิตหรือเปล่าเนี่ยไอ้โรคจิต
ออกแล้ว

พี่ จอดหน่อย

ไอกับทีแม่ข้างหลังมันใช้โรคเจ็ดจอดฟังมันจะให้หน่อย
ไม่ได้ถ่ายพี่ดูได้เลย แล้วพี่วิ่งแล้วหนูเห็นอยู่กล้องอยู่ หนูนั่งฉี่อยู่ ผมไม่รู้ครับ

เขาก็ตะโกนไปตลอดทางแล้วก็มี

เขาช่วยขวางทางเอาไว้ให้ แต่สุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ
คือผู้ชายที่ขับรถคันที่ถูกไล่มาเนี่ย
เขาก็บอกเขาไม่ได้ถ่ายอะไร เขาวิ่งหนีเขาขับรถหนีเพราะว่าเขาตกใจกลัว
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นใน ปั๊มน้ำมันในห้องน้ำปั๊มน้ำมันที่ สมุทรปราการนะฮะ
แล้วก็ขับไล่ไปตามถนนบางพลีตำรุในจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีหลักฐานเนื่องจากเขาไม่ได้เขาบอกเขาไม่ได้ถ่ายอะ
แต่นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ผู้เสียหายเขาบอกว่ายังไงเขาต้องหาหลักฐานให้ได้
ปั๊มน้ำมันนะครับจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกไปขอดูกล้องวงจรปิด
อันนี้เป็นช่วงที่ผู้เสียหายเนี่ย กำลังเดินเข้าห้องน้ำนะฮะ
จากนั้นไม่นานจะเห็นผู้ชายที่ขับรถกระบะ รีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำ
นี่วิ่งแล้ว วิ่งออกมาแล้วนะฮะ กึ่งเดินกึ่งวิ่งแบบนี้ปุ๊บไป
แล้วผู้หญิง ก็ตามมา เธอก็ออกจากห้องน้ำตามมา
แล้วไปบอกสามีที่อยู่ในรถบอกว่าถูกผู้ชายคนนึงเนี่ย
อดโทรศัพท์เข้าไปไปแอบถ่ายเธอขณะกำลังปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำ
นี่ครับแล้วสามีก็เนี่ยขับรถไล่ตาม ค่ะ ไปตามถนนไล่ไปไล่ไป
ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็ตะโกนบอกจนรถบรรทุกคันหนึ่ง
เขาจอดขวางหยุดขวางให้ แล้วลงไปหาผู้ชายคนนี้ที่ขับกระบะสีขาว อืม
แต่เขาบอกผมไม่ได้ถ่ายอะไรครับพี่เอายื่นมือถือให้ดูเลยค่ะ
ซึ่งมันก็ไม่มีคลิปที่ถ่ายอะไรพวกนี้ไง อืม
แต่ถามแล้วออกมาทำไมอะทำไมต้องตกใจเราเลยวิ่งออกมา
เขาบอกเขาตกใจ นี่ฮะ คือรถบรรทุกก็จอดขวางกันเนี่ย
ถ่ายพี่ผมให้ดูเลยครับ
พี่ดูได้เลย แล้วพี่วิ่งมาทำไม
เห็นเนี่ย ตกใจอะไรพี่ถ่ายรูป กลัวตกใจครับ ไม่ได้ถ่ายพี่ดูได้
แล้วพี่วิ่งแล้วหนูเห็นอยู่กล้องอยู่หนูนั่งฉี่อยู่ ผมไม่รู้
ไม่ใช่แล้วพี่วิ่งมามีคันเดียวในรถในปั๊ม ผมขอโทษครับผม
ถ่ายจริง ดูรูปเขาดิมันเอามันลบทิ้งหรือยัง ผมไม่ลบพี่พูดได้เลย เนี่ย
ถ่ายหน้าไว้ด้วย
ก็เลยต้องแยกย้ายกันไปเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานเรื่องภาพถ่ายอะไรพวกนี้นะครับ
เขาก็ย้อนไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปั๊มวันนี้เราเจอผู้เสียหายนะฮะ
นางสาวจันจิราอายุสามสิบสามปีเธอบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุประมาณสี่ทุ่มคืนวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
วันนั้นเพิ่งกลับจากส่งของแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊ม
ก่อนจะเข้าบ้านก็เข้าห้องน้ำไปทำธุระส่วนตัวนี่แหละนะ
ทีนี้เหลือไปเห็นโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันยื่นมาที่ใต้ประตูข้างล่างที่มันเป็นช่องอะ
เธอก็ตะโกนถามว่าใคร แล้วก็ตั้งสติ
วิ่งออกมาดูเลยฮะวิ่งออกมาจากห้องน้ำเลยนะครับ
แล้วเห็นคนที่แอบถ่ายคลิปในห้องน้ำเนี่ยเป็นผู้ชาย
สวมเสื้อยืดสีขาวกำลังวิ่งขึ้นไปที่รถกระบะคันหนึ่ง
เธอก็วิ่งไปบอกแฟนว่าถูกแอบถ่ายในห้องน้ำ
แล้วแฟนก็ขับรถไล่ตามระยะทางที่ไล่ไปเนี่ยห้ากิโลเมตรกว่า
ไปจนถึงบนถนนคลองขุด คลองขุดตำรุนะฮะ
ถนนเส้นนั้นสามีก็ตะโกนบอกให้รถบรรทุกเนี่ยช่วยจอดขวาง
ไม่ให้กระบะคันนี้ขับออกไป เสร็จแล้วก็ลงจากรถก็เหมือนในคลิป
ไปถามข้อเท็จจริง ผู้ชายคนนี้ก็บอกไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
ขอดูโทรศัพท์มือถือมันก็ไม่เจอภาพอะ นะ คือ พอเธอคืนโทรศัพท์มือถือไปเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ก็ขับรถกระบะออกไปทันที เธอก็เลยไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุ
รวบรวมหลักฐานแล้วตอนนี้ ไปแจ้งความที่สพบังพลีจังหวัดสมุทรปราการเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยทำอะไรเขาก็น่าจะตกใจแล้วเขาก็วิ่งออกไป
หนูก็รีบแต่งตัวเดินออกมาแต่งตัวยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่รีบเดินออกมามองซ้ายมองขวา
ก็เห็นเสื้อเขาอะค่ะข้างหลังขาวปิวรีบวิ่งขึ้นรถแล้วก็เหยียบออกไปเลย
หนูก็มั่นใจว่าต้องเป็นคนนี้แน่ถ้าคนเราไม่ทำผิดมันไม่รีบวิ่งแล้วขึ้นรถเหยียบรถออกไป
เขาปฏิเสธอย่างเดียวเลยพี่ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำหนูก็ถามเขามันมีในคลิปอยู่คำนึง
มาพูดมาว่าผมไม่ได้ทำผมตกใจผมเลยวิ่งหนูก็เลยงงอ้าวตกใจอะไรในปั๊มมันไม่มีอะไรนะ
ตกใจ ผมตกใจผมเลยวิ่งอ้าวคุณตกใจอะไรแล้วคุณ
ผู้หญิงได้ยังไงเพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีคนเลยพี่มีหนูแค่คนเดียว
ภูมิกับการสพบังพลีพันธมตเอกวิโรธตัดโสนะครับ
บอกว่าหลังจากได้รับแจ้งความตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ
ชุดสืบสวนเนี่ยกำลังไล่ดูหลักฐานต่างเก็บภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็มีคลิปของผู้เสียหายที่ถ่ายไว้เนี่ยเดี๋ยวจะเรียกมา
จะตามตัวมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีเพราะว่าหนึ่งแน่นอนแล้วว่า
คุณเข้าไปในห้องน้ำผู้หญิง อาจจะถ่ายไม่ถ่ายไม่รู้อะ ใช่ค่ะ
แต่โทรศัพท์มือถือของคุณที่คุณบอกไม่มีคกไม่มีคลิปเนี่ย

คุณก็สามารถไปกู้คืนตอนหลังได้

คือถ้าคุณไม่ได้ผิดจริงแล้วก็บริสุทธิ์ใจจริง
ก็รีบติดต่อไปยังสพบังพลี
ใช่ไหมเออว่ามันมีความเข้าใจผิดอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า นะคะ